ไปช่วยกันตามหาหน่อยมีลูกสะพ้ายคนหนึ่งเขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาคลิปมาให้ดูช่วยตามหาหน่อยเนื่องจากว่า
พ่อสามีถูกรถเก๋งคันหนึ่งชนชนแล้วหนีแล้วเขาไปได้คลิปนี้มา
เนี่ยแล้วคุณทัศนัยดูสิสภาพข้างหน้านี่คือกระจกแตกเป็นรูแบบนี้
จ่ายเงินขึ้นทางด่วนไปเรียบร้อย
ถามว่าทำไมกระจกถึงแตกชนแล้วตัวคนโดนชนเขาก็เด็นไปตกอยู่หน้ารถ
แล้วก็หนีไป สักพักหนึ่งจะมีพี่วินขับตามมา
แต่พี่วินขึ้นไม่ได้เพราะมันคือทางด่วน ใช่
พี่วินก็เอาผมขอขึ้นได้ไหมเขาชนแล้วหนี เนี่ยเนี่ยต้องบอกนะพี่วินคือพลเมืองดีที่เขาพยายามจะตามตัวคนที่ชนแล้วหนีน่ะ
คนแล้วหนีมานะอย่างที่เห็นในภาพเลยคันนี้ไปก่อน
สักพักพี่วินเข้ามามีคนซ้อนมาด้วยคือพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์
ขับรถตามมาถึงด่านเก็บเงินแต่ขึ้นไม่ได้เพราะมันคือทางด่วน
แล้วก็มีการพูดคุยชี้มือชี้ไม้กับพนักงานเก็บเงิน
แต่พนักงานก็ไม่ให้ขึ้นมันคือระเบียบ
มันคือกฎหมายที่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วนไม่ได้
คลิปนี้ผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้อ้างแบบนี้บอกว่า
รถเก๋งคันที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นรถคู่กรณี
ชนรถจักรยานยนต์พ่อสามีแล้วขับหนีมาขึ้นทางด่วน
สภาพรถมันก็หลักฐานชัดเจนว่าพังขนาดนั้นนะฮะ
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยนะมันเกิดขึ้นตอนใกล้
ปากซอยพัฒนาการยี่สิบสักตีห้าสี่สิบของคืน
ของเช้าสิเช้าวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับ
พ่อสามีเนี่ยนะขี่รถจักรยานยนต์
นะทางตรงนะแต่รถเก๋งคันนี้ นะฮะ
ขับลงมาจากทางด่วนรามอินทาแล้วปาดหน้ารถพ่อเขา
แล้วก็ชนรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่อเขาตีรังการ่างพ่อเขากระเด็นตีรังกาขึ้นไปล่วงไปกระแทกอยู่หน้ารถเขาโครมเลย
กระจกแตกเนี่ยกระโปรงยุบแบบเนี้ย ตกลงไปข้างทางถามว่าคนขับชนลงไปดูไหมไม่
รีบขับรถมุ่งขึ้นทางด่วนดินแดงดาวคนองแล้วไปทางพระรามเก้าหายไปเลยครับ นะฮะ อืม
แล้วเห็นบอกว่ารถของคู่กรณีเนี่ยนะไปลงทางด่วนดาวคนองพระรามสองมุ่งหน้าไปยังสมุทรสาคร ค่ะ
ออกไปนู่นแล้วครับนะฮะตอนนี้อาการของคนโดนชนเป็นยังไงบ้างนะฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้นะนี่สภาพของคุณพ่อสามีเธอเนี่ย
หลังจากโดนชนแล้วต้องต้องนำเข้าห้องฉุกเฉินไปผ่าตัดเพราะว่ากระดูกเชิงกรานหัก
ข้อมือหักสองข้างเลยไหล่ก็หลุดครับมีบาดแผลฉีกขาดตามร่างกายเต็มไปหมด
นะฮะส่วนศีรษะอันนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือศีรษะไม่ได้กระแทกพื้น
ก็เลยไม่ได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ แต่เขาจำได้ว่ารถที่ชน
อันนี้คุณพ่อเขาบอกนะฮะจำได้ว่ารถที่ชนคือโตโยต้ารุ่นโซโลน่าเก่าแล้ว
โตโยต้าโซน่ารุ่นเก่านี่นี่ดูในภาพนิดนึงอ่าน่าจะใช่แล้วฮะนะฮะ
ฝากระโปรงอย่างที่เห็นสีดำข้างหน้าข้างหลังสีดำนะฮะ
มีไฟส่องป้ายทะเบียนหลังสีเขียวค่ะกระจกมองข้างก็เป็นสีดำนะฮะ
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความแล้วที่สนครองตันแล้วนำคลิปนี้มาโพสต์ให้ทุกคนช่วยดู
ช่วยตามหาว่าใครรู้จักเป็นญาติคนขับรถคันนี้อืม
แจ้งไปสอนอครองตันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะเขาขับรถชนแล้วหนีมา
นะครับช่วยกันดูหน่อยนะฮะ ใครรู้เบาะแสแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ